พูดถึงเรื่องความดีนึกถึงพระเอกสุดหล่อคนนี้เลยนะคะ
น้องนายนพัฒน์เองค่ะทั้งหล่อทั้งเก่งทำงานก็ดี
รักแม่ที่สุดยกให้เลยหนึ่งในใจนะคะ
แล้วก็บอกเลยว่าทุ่มเทการทำงานสุดนะ
ทำมาหลายปีไม่ใช่เพื่อใครที่ไหน
เพื่อคุณแม่ของเขาเพื่อสารฝันให้กับคุณแม่หมูครั้งใหญ่
ด้วยการสร้างบ้านหลังใหม่ให้เป็นของขวัญค่ะ
น้องนายบอกเลยว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการวางแผนนะ
แล้วก็อยากจะให้บ้านหลังนี้ถูกอกถูกใจคุณแม่หมูที่สุด
ส่วนเรื่องงบประมาณเจ้าตัวบอกไม่กำหนดค่ะ
โอ้โห น้องนายสายเปย์นะจ๊ะ
แบบนี้จะหลังใหญ่หลังโตขนาดไหนไปฟังแพลนของน้องนายกันเลยค่ะ ยังอยู่ในช่วงคุยอยู่เลยครับว่าแบบเราจะหาสถาปนิกใครดีหรือว่าแบบเป็นผู้รับเหมาใครดีเขาก็บอกว่า
อยากได้บ้านใหม่คือเราเป็นสิ่งที่เราตั้งใจตั้งแต่แบบทำงานอยู่แล้วว่าอยากสร้างบ้านให้เขาอย่างเงี้ยครับแต่ก็เป็นบ้านเล็ก ๆ ไม่ต้องใหญ่มาก
แต่ขอแบบ พื้นที่เป็นป่าเยอะอย่างนี้ครับเขาชอบ
วางแผนกี่สิบล้านดีคะ
โอ้ ไม่ได้จะสร้างใหญ่โตอะไรยังไงครับผม
แต่ว่าขอให้อยู่แล้วรวยครับเพราะฉะนั้น ใครใครที่สนใจงานในปีนี้
ผมติดต่อมาได้เลยครับ เออนะคะหาทุนสร้างบ้าน
มีบ้านต้องทำนะจ๊ะก็จ้างได้จ้างได้